จงกลพันธ์กิติธรากุลแล้วก็ระวินดาประจงใจลงสนาม
เกมแรกนะครับเจอกับทางโรเบิร์ตบรอเดนสมิธ
มืออันดับสิบแปดของโลกนะครับจากอังกฤษนะครับ
ซึ่งเกมแรกเนี่ยคู่ของไทยก็ทำเกมดุดันตั้งแต่ช่วงแรกครับ
โชว์ฟอร์มนำม้วนเดียวจบชนะไปก่อน
จากนั้นครับกลับมาเกมที่สองคู่ของอังกฤษก็เริ่มตั้งเกมได้

แต่ว่าคู่ไทยเนี่ยก็มาแรงตอนท้ายทำเก้าคะแนนรวดครับชนะไปได้
ก็ทำให้คว้าชัยเกมแรกสำเร็จนะครับ
และต้องการชัยชนะอีกหนึ่งเกมจะการันตีการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ